เพลิน อร่อยเนอะ ดีเนอะดีมากเลยอะ
งาม เข้มข้นมากอะ
เดี๋ยวนะคะพี่พี่ไม่เกรงใจน้องเลยนั่งนั่งอยู่สีชมพูขนาดเนี้ย

ก็เราอะเรียกแล้วในใบตอง
ช้าพี่ก็เลยบอกแม่เนยว่าอย่าให้เป็นการเสียเวลา

เอาแล้วไม่มีใครสั่งเผื่อเลย สักชามนึง

สั่งสั่งสั่งในรายการมาเลยก็แล้วกันคุณผู้ชมไปสั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้องขาเอาเส้นเล็กค่ะ

เอาน้ำข้นผสมน้ำใสค่ะ
เป็นยังไง ไม่ อร่อยทั้งสองน้ำไง ใช่

เดี๋ยวนะคะแล้วก๋วยเตี๋ยวที่พี่ป้องกับพี่เนย ทานกันอยู่เนี่ย ครับ

หนึ่งบาทเท่านั้นนะคะ

นำไปช่วยเหลือเด็กแล้วก็ชาวบ้านอีกด้วยค่ะ

บาทจะช่วยเหลือเด็กกับชาวบ้านได้อีกเหรอคะ

ไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวกันก่อนเลยค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวบุญเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เรียกได้ว่าราคาถูกที่สุดในประเทศล่ะครับ
แหมที่กล้าเค็มได้ขนาดนี้เนี่ย
เพราะเขาขายในราคาเพียงแค่หนึ่งบาท
ซึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวบุญนี้ตั้งอยู่ที่วัดหนองกระทุ่ม
จังหวัดนครปฐมเป็นไอเดียดีของหลวงพ่อปั่น
เจ้าอาวาสวัดหนองกระทุ่มที่ต้องการให้ญาติโยมได้ทานก๋วยเตี๋ยวในราคาหนึ่งบาท
เพื่อแลกกับหนึ่งอิ่มนั่นเองล่ะครับ
โดยมีชาวบ้านมาช่วยกันเป็นพ่อค้าแม่ค้าแบบจิตอาสาไม่เอาค่าจ้างสักกระบาทเดียว
และมีคุณอำนวยโคศกของวัดหนองกระทุ่มเป็นผู้ช่วยทำหน้าที่ดูแลร้านก๋วยเตี๋ยวบุญนี้จ้า
มาไหว้พระกันแล้วขอพรพระกันแล้วไม่รู้จะไปไหนก็มาเที่ยวตลาดอิ่มบุญ
มาชิมกันได้ครับก๋วยเตี๋ยวชามละหนึ่งบาท แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ชุดละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท อร่อยอร่อยนะครับ
อร่อยค่ะ ชามใหญ่มาก ต้องห่อกลับบ้านนะคะ
ชามใหญ่ชามยักษ์ครับก็อันนี้สิบเอ็ดคนครับไม่รู้จะหมดหรือเปล่า
ชามร้อยสี่สิบเก้ามากันห้าคนยังไม่หมดเลยครับ
เจริญพร โรงทานใน วัดหนองกระทุ่มเนี่ยครับจัดตั้งมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
คือเพื่อจะให้ญาติโยมสาธุชนที่เดินทางมาที่วัดหนองกระทุ่มเนี่ยครับ ได้รับประทานอาหารเป็นที่พึ่งให้แก่ญาติโยมสาธุชนได้ ประมาณปลายปี หกสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ
ก็จัดตั้งเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวบาทเดียว เป็นกุศโลบายด้วยให้ญาติโยมสาธุชนที่มารับประทานอาหารเนี่ยได้ชำระหนี้สงฆ์ซึ่งเหตุมันเกิดจากโยมที่มารับประทานเอง เกิดความไม่อยากจะทาน กลัวจะเป็นหนี้สงฆ์ก็เลยเป็นกุศโลบายให้ชำระเงิน ก็อาศัยตรงนี้เพื่อเป็นโรงทานเพื่อรวบรวมปัจจัยมาใช้สาธารณประโยชน์ใน
ส่วนรวม และตอนนี้ครับอยู่กับตัวแทนของร้านก๋วยเตี๋ยวบุญนะครับพี่อำนวยครับสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะพี่อำนวยจะบอกว่านอกจากพี่อำนวย แล้วยังมีแบบว่าแม่ค้า พ่อค้านะคะที่แบบ ว่าเป็นอาสาสมัครนะอิ่มบุญในวันนี้นะคะมาเปิดก๋วยเตี๋ยวกันในรายการไปเลย ค่ะ นี่ ครับ

เอาอย่างนี้ค่ะพี่อำนวยคำถามแรกที่ใบตองสงสัยคุณผู้ชมก็สงสัย

เดี๋ยวถามก่อน พี่พี่ทานกันเนี่ย ค่ะ อืม
ตอนนี้พี่พี่ได้กำไรไหมถือว่าได้ ได้กำไร

ครับ เพราะได้กำไรทั้งสองฝ่าย อ๋อ
กำไรของเรานี่หมายถึงอะไร?
ก็คนที่มาร่วมทำบุญนะครับ

ใส่บาทบางคนก็ใส่ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่

แล้วก็แม่ค้าที่เราไปซื้อของมาวัตถุดิบเนี่ย

ทางเราเนี่ยเปิดเพื่อเป็นตลาดอิ่มบุญอยู่แล้ว

คือวัดหนองกระทุ่มเนี่ยซึ่งมีพระกจิชื่อดังอยู่แล้ว
หลวงปู่ปั่นกวิสโลปัจจุบันอายุเก้าสิบสองพรรษา

คนก็มาสการะบูชามาไหว้พระ
แต่นี่หลวงปู่ก็เลยนึกว่าโยมเนี่ยมาทำบุญแล้ว
เดี๋ยวจะต้องหิวข้าวหิวปลาก็เปิดเป็นโรงทาน
ก็มี จิตอาสาประจำหมู่ภายในตำบลนั่นแหละลูกศิษย์ลูกหาวัด ก็มาช่วยกัน ค่ะ ค่ะครับ
ขอบอกว่ารสชาตินี่ไม่ใช่แบบทำกันแบบเล่นๆนะครับ อร่อย เอาจริงๆนะรสชาติ จริง อร่อยมากค่ะ คือเครื่องแน่นมากอะ เยอะเยอะมากอะ แล้วอยากถามว่าสูตรพี่สูตรที่เอามาทำเนี่ยเอา

ไปเป็นพนักงานร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอย่างก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนี่ย
ไปเป็นลูกจ้างล้างจานก๋วยเตี๋ยวเรือยุธยา ก็ไปจำสูตร ไปจำมาก็มาชิมกันนะก็ทะเลาะกัน ก็ได้สูตรมา
ก่อนชิมกันในในเนี่ยจิตอาสาเนี่ย เออ รสชาติ มันอันนี้มันขาดอันนี้มันน้อยอันนี้มันไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ชิมกันจนเข้ารูปเข้ารอยเอาเปิดได้นะเอา พร้อม ที่ให้ญาติ อร่อยหรือ ยังไม่รู้ค่ะครับค่ะ
โยมทานนะก็เปิดทาน อยากรู้หน่อยค่ะพี่อำนวยเพราะ
แม่ค้าที่มาขายอย่างเงี้ยมาช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะเอามาจากไหนคะ

เป็นจิตอาสาในชุมชน

คือปู่ย่าตายายปลูกฝังมาอยู่แล้ว

พ่อแม่ก็ต้องหิ้วมะพร้าวไปทลายกล้วยเครือ

สามารถนำสูตรก๋วยเตี๋ยวของทางเราเนี่ย

ใครมีทุนไปเปิดเอาเลย
จะ แย่ง ไม่ห่วงลิขสิทธิ์ไม่จดลิขสิทธิ์ ใครอยาก เปิดเลย ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบุญเนี่ยนอกจากจะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชามละหนึ่งบาทแล้วนะฮะเห็นว่ายัง
มีก๋วยเตี๋ยวอื่นขายด้วยอีก อันเนี้ยออเดิร์ฟเนี่ยหนึ่งบาท แล้วก็มาเพิ่มอีกนิดหนึ่งเป็น สามสิบ อีกชามหนึ่ง ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่ง เป็นก๋วยเตี๋ยว ครับ ค่ะ อะ ครับ
ใหญ่พอใหญ่ก็ห้าสิบบาท

แล้วชามยักษ์ล่ะคะขนาดไหน

สั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย พี่คะสั่งเลยค่ะก๋วยเตี๋ยว ขอดูชามยักษ์

ทำให้แต่ที่เนี่ยพิธีกรต้องทำเองครับ
ทำเองเหรอฮะ อ้าวเหรอคะดีค่ะ พร้อม พร้อมไหมคะพี่ๆพร้อมไหมคะ พร้อมนะร่วมแรงกันนะ

เวลาทานเนี่ยร้อยสี่สิบเก้าแต่ถ้าทำชามแตก

เส้นใส่ อ๋อ เส้นทั้งหมดมีห้าเส้นนะครับชามยักษ์

คือเส้นเส้นเล็กเส้นเล็ก

ม่า มีเหลืองมีหยก มาม่า ค่ะ
ครับลวกเลยนะอันไหนคะอันเล็กไปค่ะได้ไหมคะได้ไหมคะได้แล้วค่ะอีกนิดนึงอีกนิด

ยักษ์เนี่ยต้องให้พิธีกรทำเองนะครับถึงจะอร่อย
พี่ป้องค่ะใส่ถุงมือเพื่อความสะอาดอนามัย

อันนี้คือหนึ่งลูกเหรอคะ?
อันนี้ที่เราเรียกลูกชิ้นยักษ์คือหมูเด้งครับ

หมูเด้งเยอะเท่าไหร่คะพี่อำนวย

ก็เอาหมูเด้งนะคะใส่เข้าไปในจานนี้เลยค่ะ
ลูกเดียวเลย ใช่ค่ะ

พิธีกรจะทานไข่ยางมะตูมหรือว่า ไข่เยี่ยว ม้า หรือว่าลูกชิ้นไข่ ยางมะตูม เลย

ใส่กี่ลูกคะ หนึ่งใบค่ะ

นี่จริงๆ อุ้ยน้องเขาปั้นสวยมาก

แล้วอย่างนี้ร้านนี่เปิดทุกวันไหมคะพี่อำนวย
เปิดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ

ตั้งแต่แปดโมงเช้ายันสี่โมงเย็นครับ ค่ะ

อุ้ยลูกชิ้นพี่ป้องเริ่มลอยแล้วว่าลูกชิ้นพี่ป้องเริ่มมาแล้ว

ใส่ชามยักษ์นี้เลยค่ะ ใส่ชามนะฮะ

กลัวลูกค้าขาดทุนด้วยไม่กลัวเราขาดทุนเลย

สวยงาม

กุ้งแห้งได้เลยค่ะ กุ้งแห้ง กุ้งด้วย

คือปกติก็ใส่แบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ครับแบบนี้ค่ะครับผม.
นะคะ ใส่น้ำ อุ้ยในนี้ในน้ำมี

สุดยอดอะพี่ป้องยกไปเลยค่ะ ยกไปทอที่โต๊ะใช่ไหมฮะเนี่ยจุดสำคัญนะฮะ
แตก พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับผม อ่า มาแล้ว นี่ เอาละครับ
เดี๋ยวแม่เนยจะโชว์ใช่ไหมพี่เดี๋ยวแม่เนยจะโชว์กินคนเดียวหมด

เราจะพาท่านผู้ชมมาดูสูตรก๋วยเตี๋ยวที่ขายดิบขายดีวัดหนองกระทุ่มของเรา
เราไปล้วงความลับสูตรก๋วยเตี๋ยวเลยเราไม่ปิดบังวันนี้
ดูกันเต็มๆเลยครับ ตามมาเลยครับ
ก่อนจะมาพบร้านก๋วยเตี๋ยวก็ต้องเจอ
ตลาดของฝากนะครับซึ่งบรรยากาศ

เหลือกินเหลือใช้ก็เก็บมาขายนะครับ
มาดูอีกร้านหนึ่งนี่เป็นผักปลอดสารพิษ

ผักปังนี่ชาวบ้านปลูกกันเอง
สะเดานี่สะเดาก็ขึ้นธรรมชาตินะครับ
และยังมีของฝากอีกมากมาย

มาถึงกันแล้วเราจะพาไปดูในครัวกันเลย

ตามผมมาเลยครับ ไปยันในครัวเลยไปดูกันเลย
ว่าเขาใส่อะไรถึงอร่อยไปดูเลยครับ
และคนที่อยู่เบื้องหลังของความอร่อยต้องคนนี้เลย

ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาบอกสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ

เดี๋ยวน้องคนนี้บอกทั้งหมดเลยไม่ปิดบัง

ให้มีกลิ่นหอมค่ะดับกลิ่นคาว อ๋อ

ต่อไปก็คือจะเป็นน้ำตาลกรวดนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวสูตรน้ำข้น

ตบท้ายด้วยเกลือมากน้อยก็ชิมเอา

ตอนนี้กลิ่นหอมเตะจมูกดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงนะครับ
เรามาชิมกันว่าอร่อยไม่อร่อยนะครับ

ผ่านไม่ผ่านนะครับ นี่แบบนี้เลยครับ
นะฮะและพี่อำนวยจะได้บุญแล้วนะครับ คนที่ไปทานนี่นะฮะก็ได้บุญด้วย นะเพราะว่ารายได้ทั้งหมดนะฮะหลังจากหักค่าใช้จ่ายครับทางวัดนะฮะนำไปช่วยเหลือเด็กช่วยชาวบ้านทั้งหมดเลย ใช่ค่ะ ค่าก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดเนี่ยเราหักรายรับรายจ่ายเรียบร้อยภายในหนึ่งปี เราก็จะมอบให้โรงเรียนภายในตำบลหนอง ครับ
อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
มอบเป็นให้นักเรียนที่ผ่านมาเนี่ยโควิดเข้ามารอบแรกวัดหนองกระทุ่มแจกถุงยังชีพภายในตำบลทั้งหมดทุกหลังคาเรือนเราไม่ได้แจกเฉพาะช่วงโควิดถุงยังชีพอย่างเดียวเรามอบให้โรงเรียนหนองกระทุ่มปูกระเบื้องอาคารเรียน แล้วเรามอบให้โรงพยาบาลรพสตภายในตำบลเพื่อสร้างที่นวดแผนโบราณให้กับชาวบ้านที่ทำไร่ทำนาเหน็ดเหนื่อยเนี่ยได้มีหมอ
สมชื่อ ก๋วยเตี๋ยว บุญและพี่อำนวยของเรานะฮะนอกจากจะเป็นโฆษกของทางวัดแล้วนะครับยังเป็นจิตอาสาด้วยและทำเยอะมากคุณ พี่ทำอะไรบ้างครับ ครับ จริงค่ะ ค่ะค่ะ ที่ผ่านมา ก็อยู่ในสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย เป็นผู้จัดการรถแห่รถแห่สมัยนี้ก็จะเป็นรถแห่ที่มีเครื่องเสียงบน รถยนต์ เอาไว้แห่นาคแห่รับขันหมากเล่นกลางแจ้งทำอาชีพ เทศมหาชาติกัณหาชาลีเป็นชูชกทำอาชีพลิเก และก็เป็นพิธีกรงานคอนเสิร์ต ต่างๆ ครับ ครับ ค่ะ อืม อ่า ค่ะ ฮะ เป็น ลิเกด้วย เหรอคะ เป็น โฆษกนั่นแหละ แล้ว

ถามว่าตัวโกงแล้วใช่ไหม ถามว่าตัวโกงแล้วใช่ไหม ดูสนุกเอาบ้างเร็ว นั่นแหละ ไอ้พวกหนุ่ม ๆแน่น เอา เอาแบ่ง เอาหนูเหรอคะ

และไม่คิ้วโกง เขาเกี้

โอ้โห เป็นคุณแผนอะดีแล้วค่ะ เอาละฮะวันนี้สนุกสนานนะฮะสมฉายาเทพบุตร

อิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งใจอิ่มทั้งบุญนะครับ
เพราะว่านอกจากก๋วยเตี๋ยวอร่อยแล้ว
บรรดาคนรวยน้ำใจที่เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ย

แล้วก็พี่จิตอาสาทุกคนมากนะคะ